คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ที่สุราธานีกลายเป็นเหตุใหญ่นะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปพบชิ้นส่วนของมนุษย์
ถูกยัดใส่ถุงแล้วก็ทิ้งไว้กองขยะแต่

พบชิ้นเดียวนะฮะ
ก็คือชิ้นตรงโคนขา
จนถึงบั้นเอวมันคือสะโพกใช่ไหมฮะ

นะครับนี่ฮะกรณีตำรวจสพเกาะพงันนะครับ
ได้รับแจ้งพบชิ้นส่วนของมนุษย์เนี่ย
ถูกทิ้งบริเวณบ่อขยะเทศบาลเกาะพงัน
จังหวัดสุราธานีเมื่อวานนี้ในถุงขยะสีฟ้านะครับ

ตั้งแต่ช่วงโคนขาจนถึงบั้นเอวนะครับ
ลักษณะคล้ายเป็นชาวต่างชาติ
เพราะเป็นชิ้นส่วนขนาดใหญ่
คือหมายถึงแบบดูกล่ำเนื้ออะไรตรง

จึงส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลฮะ
คุณผู้ชมฮะอันนี้คือชิ้นส่วนเดียวที่พบเมื่อวาน
หัวไปไหนลำตัวไปไหนแขนขาไปไหน
เอาจริงที่บอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นผู้ชาย

แต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้นะ
พนักงานคัดแยกขยะเข้ามาตรวจสอบอีก
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีก
พบชิ้นส่วนมนุษย์เพิ่มอีกสามชิ้น

ก็คือพบชิ้นส่วนตรงขาถึงน่องเนี่ย

โคนขาถึงบั้นเอวอีกชิ้นหนึ่งรวมเป็นสามชิ้น

ห่อด้วยถุงพลาสติกสีดำนะฮะ
โดยรถขยะเก็บมาทิ้งที่บ่อขยะเทศบาลตำบลเกาะพงันเช่นเดียวกันนะครับ

เปิดเผยว่าปกติรถเก็บขยะมีสองคัน

ส่วนอีกสายวิ่งในตลาดฮะ
โดยเก็บถุงใส่ชิ้นส่วนศพเนี่ยนะ
น่าจะมาจากย่านชุมชนนะครับ
ที่เราเจอเมื่อวานที่ว่าเป็นส่วนของสะโพกเนี่ย
เป็นเส้นทางที่จะวิ่งจากเอ่อบ้านใต้ นะฮะ
มาส่วนส่วนที่เจอวันนี้ที่ว่าเป็นเป็นขาเนี่ย
อันนี้คือวิ่งจากในตลาด
ก็แสดงว่าชิ้นส่วนที่เราพบนี้
ส่วนใหญ่เขาเก็บอยู่ในชุมชนใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่ามันก็แยกกันคนละส่วน
มันเหมือนกับคนละเส้นทางนะ
ตอนนี้ตำรวจไล่กล้องวงจรปิดอยู่นะครับ

ก็คือแถวชุมชนบ้านท้องศาลานะครับ
เชื่อว่าคนร้ายนำชิ้นส่วนมนุษย์มาทิ้ง
และเชื่อว่าถุงขยะสีฟ้าเนี่ยฮะที่บรรจุชิ้นส่วนก็คือตรงบั้นเอวเนี่ยนะครับ
ถุงถูกซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งบนเกาะพงัน
เพื่อตรวจสอบว่ามีบุคคลใดศูนย์หายไปหรือไม่
เพื่อให้ทราบว่าผู้ตายเป็นใครนะครับ
ส่วนชิ้นส่วนที่เอาไปพบก็ต้องเอาไปชนะสูตร

อกจากนี้ชุดสืบสวนเร่งติดตามชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง
หายออกไปจากโรงแรมบนเกาะพงัน
อย่างผิดปกติและไร้ร่องรอยนะครับ
มีข้อมูลว่าชายชาวต่างชาติคนนี้นะฮะ
ไปซื้อมีดและเป็นคนไปซื้อถุงพลาสติก
ลักษณะเดียวกันกับที่เป็นถุงใส่ชิ้นส่วนศพ
น่าจะไปซื้อมาจากห้างแห่งหนึ่งบนเกาะพงัน
จากนั้นผู้ชายคนที่ซื้อมีดซื้อถุงหายตัวไปนะครับ
แต่ตำรวจเชื่อว่ายังซ่อนตัวอยู่บนเกาะพงันครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
เป็นชายชาวต่างชาติเป็นชาวสเปนนะครับ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน
วันนี้ทางด้านพลตำรวจโทสุรพงศ์ถนอมจิต
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนะครับ
เดินทางลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีใหญ่แล้วก็สยองขวัญในพื้นที่เกาะพงันนะฮะ